ปราศจากสารเคมีอันตราย

ให้เยอะ โอ้โหดูเสื้อวันนี้ อืม
พระจันทร์นะ หรือคุณไม่อยากเป็นดาวหรือเปล่า
ไม่ดาวแล้วมั้งดาวอะไรล่ะดาวมหาลัย
นี่กล้องนี้ก็เข้าใจซูมเนอะ

ที่เชียงใหม่จริงฮะก็คือล่าสุดเนี่ยนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีหญิงอีกคนหนึ่งนะครับ
ไปโผล่อยู่นู่นน่ะสิงห์บุรี
ใกล้ๆกรุงเทพด้วยนะ เริ่มมาใกล้เราขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ก็คือแน่นอนครับเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องนะครับ
จากกรณีที่มีหญิงสาวหลายคนเนี่ยนะฮะ
ข้ามไปแถวแถวท่าขี้เหล็กนะครับไปที่วันจีวัน นะครับ
คือตรงนั้นก็คือเหมือนกับเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวเป็นเหมือนโรงแรมเป็น
คือเป็นผับเป็นบาร์อยู่ที่นั่นนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่ข้ามไปโดยที่ผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายบางครั้งเนี่ย
จะกลับข้ามกลับมาเนี่ยก็นี่นี่วันจีวันโฮเทลเนี่ยนะฮะเป็นโรงแรม
คือพอจะข้ามกลับมาปุ๊บปรากฏว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะต้องมากลับมากักตัว
ก็เลยไปจ้างคนที่เขามีการเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนายหน้าพาข้ามกลับมา
บางคนก็ติดโควิดกลับมานะฮะไปติดจากที่นี่แหละเยอะมากเลย
เขาบอกไงบอกว่าที่นี่ที่คนไทยอยากจะเริ่มกลับมาเพราะมีคนไทยไม่ต่ำกว่าแปดสิบคนอยู่ในนี้
เขาบอกว่าที่ไม่อยากอยู่ต่อเพราะรู้สึกว่า คนป่วยเยอะแล้ว
ในนี้คนเริ่มป่วยแล้วมันเป็นแบบว่าคิดถึงคาซิโนคิดถึงอะไรคือจะต้องอยู่ในนั้นกันตลอดทั้งวัน

ครับก็นี่แหละฮะคือจริงแล้วจุดเนี้ยวันจีวันเนี่ยนะครับ
ตั้งอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยซึ่งห่างจากด่านเนี่ย

มันก็ไม่ได้ไกล มากนะ เออไม่ได้ไกลมาก ไม่ ไกล

เขาจะมีการให้คนเนี่ยข้ามกลับมาได้ผ่านทางด่านเนี่ยนะครับคือจันทร์อังคารพุธ
แต่ว่าคือธนาคารพุทธก็ไม่ได้ว่าจะทุกคนนะฮะ

กลับบ้านอะไรอย่างนี้เขาถึงจะให้กลับเข้ามา
บางคนก็เลยข้ามเข้ามาโดยที่แบบว่ามาตามช่องทางธรรมชาติ
โดยมีคนพาเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปหาที่พักซึ่งเป็นชาวบ้านนั่นแหละ

แล้วเดินเนี่ยน้ำแค่ข้อเท้า

นะฮะน้ำแค่ข้อเท้าแล้วก็เดินข้ามกลับมา

เรียกว่าเป็นคลองอะถึงบอกไม่ใช่แม่น้ำเป็นคลองอย่างอย่างของลาวมันยังมีแม่แม่น้ำโขงถูกต้องไหม

อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่ประเด็นที่มันพีคกว่านั้นก็คือหญิงสาวคนนี้นะฮะวัยห้าสิบเอ็ดปีไปเจออยู่ที่สิงห์บุรีนะฮะติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมครับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเริ่มป่วยนะฮะวันที่สองธันวาคมมีการปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็ตรวจพบเชื้อวันที่สามธันวาคมนะฮะ ทางด้านนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผอ.การกองเอ่อต้นนะผอ.กองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคเนี่ยท่านก็บอกนะบอกว่า

ประชาชนเดินทางไปที่เชียงใหม่หรือว่าเชียงรายนะฮะเมื่อกลับภูมิลำเนาเดิมแล้วเนี่ยนะฮะยังไม่จำเป็นต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะ หากไม่ได้มีความเสี่ยงในการสัมผัสติดเชื้อมาก็กับผู้ติดเชื้อมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปกักตัว ยังไม่ได้มีเป็นมาตรการขนาดนั้นนะครับขณะเดียวกันครับที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับก็ไปพบหญิงไทยวัยยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำนาจเจริญเดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียนะครับคนนี้ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาเหมือนกัน ซึ่งทางด้านนายสุริยาบุญพันธ์ครับปลัดอาวุโสอำเภอเบตงก็บอก อืม
นะฮะบอกว่าหญิงไทยคนดังกล่าวเนี่ยพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนเดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียผ่านช่องทางการตรวจคนเข้าเมืองนะฮะอันนี้กลับมาอย่างถูกต้องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นะครับส่งไปกักตัวที่ศูนย์สังเกตอาการ สิบสี่ วันหลังจากนั้นพบเชื้อนะครับส่วนเพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันยังต้องเฝ้า
เนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่บอกไป
ผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีนะฮะตอนนี้
เป็นไปได้สองอย่างคือตอนนี้กำลังมีการสอบสวนกันอยู่
นะครับก็คือหนึ่งต้องสอบสวนว่าเธอเนี่ยฆ่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไป ลงเครื่องแล้วก็กลับไปที่บ้านที่สิงห์บุรีนะครับว่าไปติดมาจากทางฝั่งไหน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน แล้วไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เสี่ยงติดโควิดอันดับที่สองก็คือ เธอนั่งเครื่องมาลำเดียวกับผู้ป่วยที่เป็นโควิด แล้ว กลับไปบ้านทอืม เครื่องบิน อืม อืมี่พิจิตร ที่ นั่งเครื่องไปมากรุงเทพเสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อเครื่องไปที่พิษณุโลก เครื่องเดียว อืม พิษณุโลกอืม
กัน ซึ่งอาจจะอยู่ในกลุ่มใกล้ๆกันก็ได้ ก็คือเหมือนกับเขาบอกเอ่อวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางทางเอ่อเอ่อที่ที่คุณหมอนะฮะที่ดูแลเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่อยู่กับทางสาธารณสุขเนี่ย ท่านก็บอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าระบบบนเครื่องบินเนี่ยก็คือเหมือนกับจะเป็นระบบที่ค่อนข้างจะโฟลว์เหมือนกันอืม ค่ะ เขาก็จะมีโครงเครื่องอะไรของ เขาอย่างเงี้ยแต่ เป็นอืม
ไปได้ว่าคนที่นั่งเนี่ยเว้นระยะห่างเนี้ยหรือนั่งข้างหลังอย่างเงี้ย มีโอกาส ไม่แต่ตัวนี้มันไม่ต้องเว้นระยะห่างแล้วไง เครื่องบิน เดี๋ยวนี้ไม่ได้เว้นแล้วนั่งติดกันปกติ มีโอกาสต่อให้แบบห่างกันอันคนนึงเนี่ย หรือข้างหลังเนี่ย มีโอกาส ยังไง ก็ติด เขาบอกถ้าภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงใครภูมิคุ้มกันไม่มันติดง่ายอยู่แล้ว ใช่ เป็น ลูกทูตอะไรต่างแล้วคุณคิดดูนะคุณมดดำเอาคุณผู้ชมคิดดูง่ายๆนะผมใส่หน้ากากอนามัยนั่งอยู่บนเครื่องคุณมดดำใส่หน้ากากอนามัยนั่งอยู่บนเครื่อง คุณรถเมล์นั่งอยู่หลังผมใส่หน้า

เราสถานการณ์ปกติกันมากนะฮะเรามีแต่แบบว่าที่ยอดตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะมันมีแต่พวกกักตัวถูกต้องไหมล่ะพวกกักตัวมันทำให้ตัวเลขยอดยอดเพิ่มขึ้นแต่คราวเนี้ยมันมีการกลับมาระบาดภายในประเทศตอนเนี้ยอืมแต่ก็ยังอยู่หลักสิบกว่ายี่สิบยังก็ไม่รู้วันนี้น่าจะรวมรวม
ย้อนกลับไปไทม์ไลน์ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มนะครับคนที่อยู่หน้าโซนลานเบียร์หน้าเวทีห้องน้ำ ให้ท่านสังเกตตัวท่านเองก่อน
ว่าระบบคุณมีอะไรเกี่ยวหายใจติดติดขัดหรือเปล่านะครับ
มีอาการโรคระบบทางเดินหายใจหรือเปล่าสวมหน้ากากหลีกเลี่ยงที่ชุมชนหรือเปล่า
จังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ครับค่ะเพื่อรับคำแนะนำในการเฝ้าระวังแล้วก็
นัดสถานที่ตรวจหาเชื้อซึ่งวันนี้ที่เชียงรายรู้สึกว่า
ตื่นตัวพอสมควรวันหนึ่งมีคนไปตรวจหาเชื้อที่เชียงรายเนี่ย
ละพันสองพันคนเลยนะฮะวันนี้นี่คุณดูนะครับคนที่เขาไปพยาว
จำได้ไหมครับผู้หญิงที่อันนี้ต้องพูดว่าพยาว ทุ่มครึ่งเนี่ยเขามาซื้อตัว
อืมที่ลานสี่ แล้วก็ประมาณสักทุ่มสามสิบแปดเนี่ย
ถึงจุดตรวจอาวุธก่อนเข้างานนะครับแล้วก็เข้าป่าหลังห้องน้ำบ้านแดง
นะครับแล้วก็ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มทุ่มสี่สิบแปดนาทีเนี่ย
เขาเข้างานทางประตูฟาร์มเฟสนะนั่งโซนซีประมาณแถวที่แปดนะครับแล้วก็แน่นอนไปถึงนั้นอะ
เขาก็ต้องปลดปล่อยเขาต้องการซื้ออาหงซื้ออาหารของเขาอะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ทีมข่าวก็ส่งมาบอกว่า น้องผู้หญิงเออ
คุณผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีที่ติด โควิดล่าสุดที่เจอที่สิงห์บุรีเนี่ยนะครับ
ก็คือนอกเหนือจากที่กลับมาจากเชียงรายแล้วแล้วบินกลับมากับผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ยนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาไปงานสิงปาร์ควันที่ยี่สิบหกก่อนวันที่สาวพยาวจะไป
นั่นไง อืม

เขาหยุดกักตัวตั้งแต่ทราบข่าวมาประมาณสองวันที่แล้วแล้ว
คือใครที่เข้าไปที่งานวันนั้นส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะกักตัวกัน
อย่างที่เมื่อกี้ทางสิ่งเขาประกาศมาเองว่าใครที่ไปงานวันนั้นจริงตอนนี้คุณหลีกเลี่ยงการเข้าไปที่ชุมชนก่อนแหละเพราะว่า
ไม่รู้ว่ายังไงแต่ในสถานการณ์วันนั้นคุณไปอยู่ในที่ตรงนั้นด้วย
บางคนเขาก็ไปเข้าห้องน้ำถ้ายิ่งอยู่ในลานเบียร์ก็คือ
ผู้หญิงที่อยู่พยาวอะที่กลับไปพยาวคนนั้นเขานั่งดื่มอยู่ที่ลานเบียร์ด้วยไงในระหว่างที่เขาดื่มเขาก็มีการถอดหน้ากากออก
ซึ่งณตอนนี้ทางเชียงรายเองเขาก็เตรียมรับคนไทยกลับอีกสิบนะฮะเอออีกสิบหก
เผยว่ามันมีคนตกค้างอยู่เนี่ยเอาจริงเลยที่ท่าขี้เหล็กนะครับ
วันจีวันเนี่ยอีกประมาณสักไม่เกินพันคนหรอกนะตอนนี้ จริง คือกลับมาแบบถูกต้องเถอะดีกว่าจริง
อย่างน้อยก็คือแบบคุณเข้ามากักตัวตามระบบทุกอย่างมันจะได้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันอะ อืม

มันเป็นเหมือนโรงแรมที่เป็นเหมือนมีคาซิโนอยู่ข้างใน มันมีคาสิโนข้างในอะ มันมีแบบว่าเสิร์ฟแบบว่าคน วี ไอ พี คนชั้น
ก็มีก็มีห้องคาราโอเกะฉันเคยไปครั้งหนึ่งมั้งรู้สึก คือมันก็โอเคบางเมื่อ มันก็เป็นช่วงจุดผ่อนปรนใช่ไหม
ก่อนไปซื้อเออดูตี้ฟรีมันก็จะมีดูตี้ฟรีของมันอยู่ นี่ไง มันก็จะมีทั้ง อ๋อ แต่มันเป็นอากาศมันก็ปิด
ตินางแบบคุณดูเอาเองแล้วกันว่า พี อาร์ เรทนะแองจี้ถ้าไปตรงนู้นวันจี
เขามีอะไรให้บ้างที่พักฟรีอ่านสิหนุ่มนะฮะที่พักฟรีมีค่ารถให้ สองพัน บาทด้วยในการเดินทาง
แต่ที่พักเขามีให้อยู่ฟรีเลยเราถึงเห็นว่ามีคนไทยเด็กสาวถึงไปทำงานกันเยอะ

ทำไมเขาบอกชอบสเปคแบบถ้าเป็นสาวไทยได้ไปดี

ยังปรุงแต่งไม่ได้เท่ากับคนไทยถูกต้องไหมล่ะ

คนไทยสวยเยอะนะ

อย่างนี้ไงตามแบบคาซิโนเขาจะมีคนมาเสิร์ฟน้ำไง

โอ้ตายเห็นไหมนางรถไหมล่ะ เขาไม่ไปทางนี้เลย

แล้วก็ฝั่งทางปลอยเป็ดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
คล้ายกันจริงปลอยเป็ดกับทางฝั่งนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะ

อืม อืมเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่คนเขาพูดถึงกันเยอะที่สุดว่า
เฮ้ยถ้าสมมุติโควิดมันกลับมาอีกเนี่ย

ซึ่งอย่าลืมว่าตอนนี้ภาคใต้เองเนี่ย
น้ำท่วมหนักที่สุดในรอบห้าสิบปีนะฮะ
คือจริงตอนนี้สถานการณ์ของทาง

เขาได้แชร์โพสต์ข้อความของชาวเน็ตคนหนึ่ง

รับพาคนข้ามจากท่าขี้เหล็กมาแม่สาย

พาข้ามโดยไทยและพม่านะครับ
ทำให้มันเกิดกระแสวิภาควิจารณ์กันเยอะพอสมควร
ทั้งนี้นะฮะเฟซบุ๊กเนี่ยขอหมอขอบ่นหน่อยเถอะ
ได้เผยข้อความประกาศรับสมัครสาวไทยที่เมื่อกี้เราเราส่งให้คุณดูเนี่ย
นะครับซึ่งเขาบอกว่าทำงานที่คาซิโนเมียนมาร์นะ
รับคนเยอะแล้วก็ไม่ได้คัดมากมายอะไรแต่ต้องเป็นคนที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบสาม ปีแค่นั้น โอ้ฉันืฉันหมดสิทธิ์ไปสมัครแล้ว อายุสูงสุดที่ทำได้คือสามสิบสามปีมีค่าเดินทางให้กับปีค่าที่อ มอุ๊ย
พักอาหารอุปกรณ์ทำงานฟรีมีคนรับส่งไม่ต้องใช้พาสปอร์ต
ในส่วนอัตราค่าจ้างเนี่ยสามสิบนาทีสามสิบนาทีนะปกติเนี่ยมันอยู่ที่พันสอง

ค้างคืนหกชั่วโมงได้สี่พันถึงสี่พันสี่นะฮะ
แต่มีการหักค่าประกันเอาไว้ ประกันงานไว้สี่รอบนะฮะงาน
งานวันละสามถึงสิบสองรอบรายได้รวมอยู่ที่

อืมปรากฏว่ารายปรากฏเพจนี้มันลงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห

นี่เห็นไหมถ้าใครติดอยู่ฝั่งท่าขี้เหล็ก
อยู่อยากข้ามกลับมาทางไทยเนี่ย

นี่ อะกล้องจับมานี่ เมื่อก่อนก่อนโควิดอะมันมีเยอะ
นึกออกปะล่ะสำหรับคนที่แบบว่าพาข้ามแดน

ทางน้ำก็แค่เดินนี่มันเป็นคลองมันเป็นคลองแค่เล็ก
มันเป็นแม่น้ำนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเรียกเป็นแม่น้ำแต่ว่าอ่า
มันตื้นน้ำมันน้อย แม่น้ำรวก รู้ใช่ไหมครับว่าทำแบบนี้ผิดกฎหมาย
เออ ไม่มีวันผิด ค่ะ แล้วนางตอบว่า ใช่ป่ะเขาเรียก ว่าน้ำน้ำแม่น้ำลวกป่ะ
ใช่มันมีมันมีหลายสาขาแต่ มันมีหลาย มีอะไรบ้างมีรวกใช่ป่ะ มีลวกค่ะ
มีสาย ขอเรียกว่าโครงเหอะก็แบบเป็นกรอบมันเล็กอะพี่หนุ่มดูสิ
มันก็เดินข้ามก็ถึงแล้ว จริงเหรอ เขาเรียกเป็นแม่น้ำมดดำ
อีกอันหนึ่งเขาเรียกเป็นแม่น้ำเรียกคลองไม่ได้ แม่น้ำ แต่บางทีเป็น
เป็นแม่น้ำแบบว่าหน้าน้ำหลากฝนอะไรอย่างนี้น้ำก็เยอะเหมือนกันคุณแม่
เพียงว่าตอนนี้หน้านี้คือเขาเดินได้คือน้ำแค่ข้อข้อกระตุ่มตะตุ่ม อืมเดินข้ามมา
คือแม่น้ำเมยก็เหมือนกันที่อยู่ที่แม่สอด ได้เดินได้ เดินได้ไหม
มีแม่น้ำรวกอะถูกแล้วค่ะ อ่ารวกใช่ไหมแม่น้ำรวกรวกนี่แหละ
กั้นระหว่างอ่าวันจีวันกับไทยแม่น้ำรวกเนี่ย อืม อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม มี มีแม่น้ำแล้วก็แม่น้ำสาย แต่เดี๋ยวอีกหน่อยโควิดเสร็จนะ
โควิดเสร็จเดี๋ยวตรงเชียงรายจะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดเลย
อีกหน่อยเขาจะมาเปิดเป็นมาเก้าสองนะเธอ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ เหรอเอาเอาตรงนี้ตรงนี้

มันจะเป็นมาเกาะสองตรงสามเหลี่ยมทองคำ
ตอนนี้ต้องพักก่อนตอนนี้ต้องช่วยกันดูแลเรื่องต่างก่อนให้มันดีขึ้นก่อนตอนนี้มันกำลังอันตรายเยอะแล้ว

ทำไมแบบคุณถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

เข้ามาแล้วมันก็กลับบ้านกลับตามภูมิลำเนาเขา
แหมคนเล่นเฟซบุ๊คเวลาที่คนเขาไปสมัครงาน

แต่ว่าน่าจะโดนโทษหนักโทษหนักโทษหนักนะ

โทษหนักอันนี้โทษหนักอันนี้ผมวันนี้เพิ่งคุยมา

เราไปกันที่ นครศรีธรรมราช
บอกเลยว่าช่วงนี้ก็ยังหนักหน่วงมากทีเดียวเหมือนกันนะคะ
ดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทาน

ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในภาคใต้ค่ะ
ก็ส่งผลให้มีพื้นที่ประสบอุทธกภัยหลายจังหวัดเลยทีเดียว
โดยกรมชลประธานก็มีการเร่งให้ความช่วยเหลือ

ปัจจุบันปริมาณฝนที่ตกเริ่มลดลงค่ะ
น้ำที่ท่วมขังก็ลดลงแล้วในบางพื้นที่

ถูกน้ำท่วมขังทั้งหมดยี่สิบสามอำเภอ
สถานการณ์น้ำในคลองท่าดี
และแม่น้ำตาปีมีแนวโน้มลดลงแล้วนะคะ

ได้ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ยี่สิบเก้า เครื่อง
เครื่องผลักดันน้ำอีกยี่สิบสองเครื่อง
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ค่ะ

ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง

จากส่วนกลางลงไปเพิ่มด้วย
เพื่อที่จะมีการเร่งระบายน้ำให้ได้เร็วที่สุด
กว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ

สามารถร้องขอไปได้ที่โครงการชนรับประทานในพื้นที่
หรือว่าโทรสายด่วนของกรมชลประธานได้
หมายเลขหนึ่งสี่หกศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ

หลายแห่งระดับน้ำตอนนี้ต้องบอกว่าลดลงแล้ว
แต่บางแห่งน้ำเพิ่มสูงขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำตาปี
ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำได้อบพยพมาอยู่บนสะพาน

ริมทางรถไฟเพิ่มขึ้นอีกหลายครอบครัวเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามก็เกิดเหตุแบบเรื่องราวสุดเศร้า

กลับถูกน้ำซัดเรือล่มเลย

ด้านน้าอำกล่าวว่าเมื่อวันที่สองธันวาคม

จึงได้พายเรือ ไปรับญาติ น่าสงสาร

เรือเนี่ยก็ไม่อาจจะต้านทานกระแสน้ำ

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพบกลายเป็นศพ

นายกรัฐมนตรีก็เตรียมลงพื้นที่ค่ะ

โดยจุดแรกที่จะไปเยี่ยมผู้ประสบภัยนะ
ศูนย์ศิลปชีพบ้านเนินธรรมมัง

ช่วยเหลือกับประชาชนก่อนที่จะ
มีกำหนดการเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีทวิตเตอร์ส่งมานะ

แต่ตอนนี้อ่างทองได้รับผลกระทบมาก
เพราะว่าเขาทำงานที่โรงงานในจังหวัดอ่างทอง

แล้วก็มีแฮชแท็กอ่างทองต้องรอด

ที่อยู่ในทวิตเตอร์ส่งเข้ามาในแฮชแท็กข่าวใส่ไข่นะครับ
แล้วก็ตะเข็บชายแดนอย่างที่เมื่อวานคุณพระดำบอกไปว่าของพม่าเนี่ยของเมียนมาเนี่ยเขา สองพันกว่ากิโลอะ คือตั้งแต่เชียงราย ใช่
ตะเข็บตะเข็บเลาะลงมาจนกระทั่งถึงระนอง เนี่ยเป็นตะเข็บอย่างเงี้ย ตะเข็บเขาหมดเลย
บางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบไม่เอาเจ้าหน้าที่ไปยืนกันทั้งหมด

จะไปยืนจับมือเป็นรั้วอย่างนี้มันเป็นไม่ได้เลยอะ
คือคนพวกนี้ตรงไหนที่มันมีช่องปุ๊บมัน มันมาออกมาเลยอย่างนี้ ไปเลย
คือเจ้าหน้าที่เองเขาต้องไปไล่ไล่สกัดตามจุดตอนนี้เท่าที่ทราบมานะ
สรุปแล้วขอประกาศนี่ฮะไทยรัฐได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับอย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าเชียงใหม่มีการตรวจพบ
เป็นดีเจพี่หนุ่มเป็นดีเจติดโควิดหนึ่งรายมาจากท่าขี้เหล็กฮะ
คือ สาธารณสุข เชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงในระหว่างข่าวใส่ไข่ ทั้งนั้น เลยอะ
คงจะมีการแถลงข่าว นะฮะแถลงข่าวเกี่ยวข่าวด่วนเลยล่ะ
ต้องใช้คำว่าข่าวด่วนเย็นนี้นะครับเพื่อรายงานความคืบหน้า
ในการสอบสวนโลกกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ลักลอบเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติอีกแล้ว อีกแล้ว
ผ่านช่องทางธรรมชาติอีกแล้วจากเมียนมาร์เนี่ย
แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่ง

อันนี้ถือว่าเป็นรายที่สี่นะครับ
วันจีวัน ก็ตึกนี้หมดเลย อืมนั่นไง
นับเป็นรายที่สี่ถ้าสมมุติจะนับภาพรวมตั้งแต่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดมา
เชียงใหม่คนนี้ถือว่าเป็นรายที่สี่สิบห้าของจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวเดี๋ยวไทยรัฐออนไลน์ของเราคงจะมีการถ่ายทอดกัน
นะฮะสรุปแล้วคือเข้าทางเส้นทางธรรมชาติไม่เกี่ยวกับผู้หญิงและผู้หญิง ส่วนผู้หญิงอันนี้คือผู้ชายซึ่งทำอาชีพดีเจอยู่ที่วันจีวันนะฮะอันนี้คือค่อนข้างจะด่วน พอ สมควร อืมจริงๆตอน นี้ต้องมาตรการต้องต้องหนักมากนะหนู ว่าไม่อย่างนั้นคนก็ยังรู้สึกว่าเออฉันจะหนีเข้ามาด้วยระบบการทำแบบนี้ อืม คือ อันดับแรกเลยเนี่ยผมว่าต้องไปปิดช่องโหว่ไอ้ตรงที่ว่ามันเข้ามา ที่มันเดินมาหรือว่าที่มันแบบมันมันอาจจะเดินได้หลายจุดอะแต่ มันจะมีจุดเฉพาะของมันที่มันจะต้องเข้ามาทางนั้นน่ะ เดินได้ อืม
คือมันเหมือนมดอ่ะคือเข้าทางนั้นมันจะออกทางนั้นอยู่ตลอดเวลานั่นคือหนึ่งที่ต้องไปไปปิดจุดนั้นนะสองคือต้องไล่จับนะต้องไล่จับไอ้พวกในหน้าพวกนี้ให้ได้นะเพื่อจะไม่ให้มีใครพาเข้ามาสามต้องไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นด้วยเพราะว่าบางจุดเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยก็เหมือนให้ที่พักพิงด้วยก็อย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้พม่าเนี่ยเขา
ข้างจะอ่วมกับโควิดพอสมควรเนี่ยถ้าเราจะนับนับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในรอบเนี้ยทะลุแสนไปแล้วนะฮะ ทะลุแสนไปแล้วนะที่พม่าเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันแล้วกันแล้วก็ทางสาธารณสุขเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยกลับมาได้คุณเป็นคนไทยวันนี้คุณคุณใช้สิทธิ ของประเทศไทยเนี่ยกลับมาได้อืม ใช่ กลับมา ได้แ ต่ขอให้ไปตามขั้นตอนเอาง่ายๆ กักตัว คุณ กักตัวแล้วก็ที่สำคัญในประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียวที่แบบกลับมากักตัวสิบสี่วัน อืม
มันจะมีสองแบบ แบบหนึ่งเนี่ย ออกไปโดยถูกกฎหมาย แต่พอกลับเข้ามาไม่อยากกักตัวก็เลยหาทางเข้ามาเองเพราะว่าด่านปิด นี่หนึ่งนะสองคือออกไปโดยออกไปแบบผิดกฎหมายด้วยคือข้ามไปโดยที่ไม่ผ่านขั้นตอนอันนี้จะกลับเข้ามาไม่กล้า กลับเข้ามาอย่างถูกต้องก็ ต้องหลบขับเข้ามานึกออกไหมทีเอืม ค่ะ มันเธอ อ่านี้ยทางการก็ประกาศแล้วบอกว่า คุณเข้า มาเถอะคุณอาจจะโดนโทษแต่มันไม่ได้สูงมากถึงขนาดที่ว่าคุณจะหนีข้ามกลับมาแล้วเป็น กลับ มาเถอะ
โควิดติดกลับมาด้วย อันนั้น คือคุกเลย อันนั้นคุกเลย อันนั้นนะคุกนะสมมติ ถ้าหนี อะคุก อืม โอ้นะ นี่ นะฮะ เนี่ยฮะ เอา ว่ากันไปนะ พักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้า ปาฏิหาริย์เด็กสองขวบตกตึกสี่ชั้น ไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลย ลองอยากให้หนุ่มลองกระโดดตึกนี้ สามชั้นพอเป็นไงบ้าง อุ๊ย เหรอตกใจ ไม่เป็น อะไร ว้า ไปตั้งแต่ชั้นแรกแล้ว
เตรียม ชมดาวเสาร์เคียงพฤหัสบดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ดูจากโลกใกล้กันที่สุดในรอบ แปดร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด สอง ดวงของระบบสุริยะจักรวาล จะอยู่บนท้องฟ้าในตำแหน่งที่ใกล้กันทีเชิญ่สุดคุณผู้ชมค่ะ เมื่อมองจากแบบว่า
โลกในรอบเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ปีหรือว่าตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีการสถาปนากรุงสุโขทัยเลยอะ
นายแพทริกฮาดิแกนนักวิชาการด้านฟิสิกส์และดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไลซ์
ก็อยู่ในนครฮูสตันนะคะรัฐเท็กซัสของสหรัฐ
ก็เปิดเผยบอกว่าจริงเนี่ยการที่ดาวเสาและดาวพฤหัส
มาอยู่ใกล้กันเกิดขึ้นทุกยี่สิบปีโดยประมาณ
แต่การอยู่ใกล้กันในครั้งนี้มีความพิเศษมากกว่าครั้งอื่น
ก็คือว่าใกล้กันครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มีนาคมปีหนึ่งพัน
ทั้งนี้ปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาจะอยู่ใกล้กันมากเช่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพียงเจ็ดครั้ง
ตั้งแต่ปี ห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปี สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งสองครั้งจากทั้งเจ็ดครั้งดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นใกล้กับดวงอาทิตย์มากจนมองด้วยตราเปล่าไม่ได้ไงคะเพราะมันใกล้ดวงอาทิตย์
ดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ล่ะที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าค่ะ
จึงเป็นปรากฏการณ์ที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะคะยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
ทางด้านโหรศาสตร์ก็คาดการณ์กันไว้บอกว่าเมื่อดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในราศีเดียวกันแบบเนี้ย
จะทำให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ทางการเมืองดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติสยามปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และพฤษภาธมินเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นลักษณะดาวถ้ามันระนาบเดียวกันใช่ไหมล่ะทั้งดาวเสาและดาวพฤหัส
ก็นี่ล่าสุดของโควิดนะเขาบอกเชียงใหม่เจอคนติดโควิดเพิ่มก็คือที่คุณมดดำบอกไปนะ ฮะ ค่ะ
ก็คือเป็นดีเจเป็นชายขี่มอเตอร์ไซค์มาขอตรวจที่โรงพยาบาลนครพิงค์
ผลเป็นบวกส่งรักษาทันทีสสจเผยไทม์ไลน์เจอผู้สัมผัสแค่ห้าคนนะฮะ อืม
รู้ตัวหมดแล้วตอนนี้ ย้ำคนป่วยทั้งสี่รายไม่ได้ติดเชื้อในพื้นที่เชียงใหม่
ไปติดมาจากที่นู่นที่ท่าขี้เหล็กใช่ไหม ท่าขี้เหล็กอืม
วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เขาแชร์กันที่จังหวัดระยอง นายคนึงนิดนะ ทำไมครับ อุ้ย เดี๋ยว
นี่ก็ชื่อคนึงนิดเป็นผู้ชายเหรอ เป็นกำนันเลยล่ะ
ว่า อายุห้าสิบปีฉันยังอ่านไม่จบอย่าเพิ่งว่านะ เขาทำอะไรเธอต้องถาม ครับเชิญครับ
ดเป็นคนกรีดยาง เอาก็เมื่อกี้คุณบอกเขาเกิดเป็น

ป่วยนั่นแหละเป็นออทิสติกนั่นแหละ หายตัวไปจากบ้าน แล้วไง
จึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันยูกู้ภัยสว่างพรกุศลที่จุดสำนักทองเนี่ย
พร้อมด้วยชาวบ้านชำนาญเส้นทางเนี่ยเข้าตรวจสอบ
จากการสอบถามพ่อของเด็กเนี่ยเด็กที่หายตัวไปเปิดเผยว่าลูกชายเนี่ย
หายตัวไปขณะที่ เขาออกไปกรีดยาง โดยไม่ทราบว่าหายไปไหน
พยายามร้องเรียกเดินหาแต่ก็ไม่เจอจนรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันค้นหา
เพราะว่ากลัวลูกชายเนี่ยลูกชายก็ป่วยอยู่แล้วกลัวลูกชายได้รับอันตราย
เนื่องจากหนึ่งลูกเขาพูดไม่ได้เม แล้วก็ที่สำคัญลูกก็ยังป่วยเป็นออทิสติกอีก
ซึ่งคาดว่าลูกอาจจะไปขึ้นไปบนภูเขาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

กำนันคนนึงนิดเนี่ยจึงวางแผนแบบปูพรมเลยค้นหากว่าเก้าชั่วโมง

นั่นไง ทำยังไง
ก็จึงได้ยกมือไหว้คุณแล้วก็บนบานบอกขอ

หนุ่มหนุ่มก็เอาเบอร์คนึงนิดแล้วโทรหานะ อายุ ใกล้ๆกับหนุ่มใกล้ๆเคียงกับหนุ่มเนี่ยเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ทางไทยรัฐก็หาเบอร์คนนึงนิดให้
ก็ต้องบอกเออไหว้ใครไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาหรือไหว้ใคร
ไม่ได้เขียนไหว้ใครเธอก็อ่านสิอีบ้า
เธอโทรไปถามคนนึงนิดหรือไปถามชาวบ้านที่เขาปูพรมหาไหม
ถามคนึงนิด เออ

เขายกมือไหว้ใครเขาไหว้ใครกูจะไปตัดสรุไหมเขาไหว้ใคร
เธอถามได้ยังไงอุบัติอุบาท

ทำไมมันก็ไหว้เขาก็อยากรู้ว่ายกมือไหว้ใคร
อย่างนี้คือเข้าใจถ้าบอกเออไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าข่าว
ถามจริงหนูโง่ขนาดนั้นถึงจะไม่รู้ว่าเขายกมือไหว้ใครเลยเหรอ อ่านต่อ เออ เออ แหมปุ๊บแหลมแหลมเลยไง สรุปเขาเจอไหมตื่นเต้นอยากรู้อยากรู้ ไหว้ปุ๊บ ไหว้
นี่เดินมาได้ยังไงเดี๋ยวคนไปเยอะตกออกตกใจ

ต่อตะเคียนข้างหน้าผาคุณ

เขาดีใจเขาหากันมาทั้งวันทั้งคืนไงเธอ
เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจนช่วยให้เด็กรอดพ้นจากความตาย
แต่ประเด็นคือจะไปรู้อะไรไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาพูดไม่ได้กัน

ก็ในที่สุดแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็เลยจะต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้
วงสวงเขาคอกแห่งนี้ทั้งหมดนะโดยเฉพาะเจ้าป่าเจ้าเขา
แล้วก็ที่สำคัญเขาสงสัยว่าเป็นเจ้าแม่ต่อตะเคียน
อะก็นี่ไงเห็นไหมเขาต้องคือยกมือไหว้ลงไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา

ใช่ ฟังฟังพ่อเขาหน่อยฟังพ่อเขาพูดหน่อยอะ ขี้ยางอะ
ไปหาแล้วก็ไม่เจอเขาก็นั่งรอ
เขาได้ทำแค่อย่างนี้ ไม่รู้เขาเดินขึ้นไปเขาได้ยังไง

ผมไม่ได้เอาไปที่เขานั่งเล่นอยู่ตรงขี้ยางอะ ตรงท้ายรถอะ

หกปีกับสามเดือน

ครับ หลงอยู่กี่ชั่วโมง
ตั้งแต่สิบโมง จริง

เก้าชั่วโมงแค่ยกมือไหว้เธอ

นี่ เธอรู้จักเหรอ

เห็นภาพขึ้นมาไงเธอต้องยกมือไหว้ด้วยเวลาอ่านข่าว

เดินขึ้นไปได้ยังไงคุณพ่อเขาก็ต้องสงสัยเนอะ
แล้วออกมาได้ไงหลังต้นตอตะเคียนว่ะ
ตรงต่อตะเคียนออกมาได้ยังไงก่อน

หนุ่มจะต้องให้กูไปจับเวลาอ่านข่าวต่อไปกูต้องไปนั่งจับ

หนักข้อขึ้นทุกวันแล้ว หนักข้อขึ้นทุกวันแล้ว ฮะ

ไปดูอีกเรื่อง อ๋อไม่ต้องมาไม่ต้องคิดถึง เขาบอก

หนูน้อยวัยสองปีตกจากตึกสี่ชั้น

เออเนี่ยดู

แล้วจะทำยังไงดีเวลาเธอทำแบบปลอมล่ะ
ผมไม่ได้ปลอมผมตกใจจริง

ผ่านประสบการณ์มาหกจะแซยิตอยู่แล้วอีกไม่กี่ปีเนี่ย
ไม่ต้องตกใจแล้วมันไม่มีอะไรที่น่าตกใจกว่า

ปรากฏว่าร่วมกับตันยูเขาได้รับแจ้งเหตุ

คุณนี่ก็โง่ขนาดนั้น

พี่ใหญ่พี่เล็กก็อยู่ไหม ไม่ได้อยู่ใช่ไหมอันนี้ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ ตายสาย
นิยมการเดินวันนี้เพิ่งมาออกไทยรัฐ
คืออย่างนี้เขาบอกว่ามีการแจ้งเหตุนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุมาก็คือมีเด็กหญิงวัยสองขวบเนี่ยนะฮะ
ตกจากชั้นสี่ของอาคารพาณิชย์
บริเวณหมู่บ้านเสริมสุขนครจังหวัดนนทบุรี
ก็ไปดูที่เกิดเหตุกันนะฮะไปช่วยเหลือกัน
ปรากฏว่าพอไปถึงนี่แปลกใจนะครับกับสิ่งที่เห็น
เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย

เนี่ยฮะ แต่เราไม่ได้เห็นเด็กเนอะ

จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าหน้าต่างชั้นสี่ถูกเปิดเอาไว้
ลุลงมาแบบนี้ เนี่ยนะฮะ ซึ่งนายกระหนกนะครับ ก็แรง
ปัดกวาดบ้านอยู่เข้าใจลูกสาวนั้นพยายามปีนป่ายขึ้นบันไดเอง
ซึ่งหน้าต่างกับบันไดทางขึ้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะ

แต่ก็คือเราไม่สามารถให้เห็นอ่านี่นี่นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรเลยลูกเอ้ยบุญช่วยลูกนะพระช่วยนะบุญช่วย
เออเออโชคดีลูกเอ้ย

นี่คนก็ไปถามนางไงคุณไอ้อ้ำพัชราภาถามสรุปแล้วนางยังมีแฟนอยู่หรือเปล่า

แล้วก็ในสร้อยคอเนี่ยที่หลายคนสงสัย
มันก็ย่อมาจากชื่อเล่นของชื่อจริงของตน
แล้วถ้าใครคิดว่าเป็นชื่อเล่นของอีกคนนึง
ก็แล้วแต่คนจะคิดนางก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนี่
แต่คุณพกเขาก็พี

น็อตก็แซวตัวเองบอกว่าแบบนี้หล่อด้วยตลกด้วย

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมาก
สำหรับครอบครัวของคุณชมพู่อรยาแล้วก็คุณน็อตวิสรุต
ตอนนี้มีสายฟ้าพายุด้วยก็เรียกว่าเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศเลยแหละ
ล่าสุดคุณน็อตก็มีการอัพรูปภาพของตัวเองขณะที่ยืนโพสต์ท่าถ่ายรายการ
สามแซ่บ เนาะ กลายเป็นคนหล่อไปเลยเนาะ กลายเป็นชมเอาแฟนมาจนหล่อจริงๆเนาะมันหล่อเลยเนาะ หล่อเลย
ไม่แบบว่าปกติยุเขาจะไปตลอดนี่คุณพ่อไปก็เลยยุมารายงานตัว
ไปดูเรื่องของเบลล่าบ้างกับพี่เวียรักกันมาแปดปี

ก็ล่าสุดคุณเบลล่าก็รีวิวชีวิตรักกับคุณเวีย
บอกว่าคุณเวียเนี่ยนะเป็นคนรักป่ารักน้ำรักต้นไม้
นะแล้วก็เอ่อเป็นหนุ่มที่ดูแลตัวเองตลอด

และที่สำคัญคือเขาเป็นคนรักครอบครัวนะ
มีอะไรก็โทรหาพูดคุยกันตลอดแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน

จับสองปีแล้วนะ

ปีทองของนางจริงต้องยอมนางอะ
หนังคนอื่นแบบว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จของนาง
จริงจริงอะไป

มาแล้วมาแล้วมีเรื่องมีราวให้ฟังกันหน่อยเนอะ

ครับ

เมื่อกี้ไทยรัฐนิวโชว์น่าสนใจมากเลยปิดหมู่บ้านจับปอบเนี่ย

เขาบอกได้สิบเก้าตัวใช่ไหมคือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ชาวบ้านเนี่ยเขาแบบว่าภาวะฝูงปอบกัญชัย
อุดรใช่ไหมล่ะเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่อำเภอเพลเนี่ยแหละ
ชาวบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยพร้อมใจกันทำพิธีจับปอบ
แล้วก็นำรถยนต์รถไถมาปิดทางเข้าออกหมู่บ้านทั้งสี่ทิศเลยนะคุณ
แล้วก็หมอธรรมเนี่ยท่ามกลางแบบชาวบ้านมากมายเลย
เขามีการทำสางเพียงตรงเพียงตา

นะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปรากฏว่าก่อนหน้านี้

ที่เนี่ยเขาผอมซูบเลย
แต่ว่าอยู่ได้ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินอะไรเลย

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพระ
เนี่ยเหมือนญาติเอาพระเนี่ยไปไหว้ไปทำพิธี
แล้วก็ให้ไล่ปอบออกไปปรากฏว่าหลังจากนั้นอะ
เขาเหมือนกับปอบออกไปอะแล้วคนคนนี้ก็ตายเลย
คือเหมือนที่อยู่ได้เป็นเพราะว่ามีปอบอยู่ข้างใน

อายุเจ็ดสิบสองเนี่ยร่างกายเนี่ยสู้ผอมกัญชัย

อาการแปลกคือพูดเพอร์เจอร์เป็นเด็ก
อย่างที่คุณหนุ่มพูดก็คือกินลาบดิบ
คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านก็เชื่อว่าเฮ้ยมันจะต้องไม่ใช่ตัวเขา
มันจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอาศัยอยู่ในบ้านร่างของเขา
ญาติก็เลยเอาพระเนี่ยมาทำขับไล่ ทำพิธีกันไปเนี่ยก็ไปปรึกษาพระ
ซึ่งทุกคนก็มีความเห็นว่าอาจจะมีปอบเนี่ยจริงตามพิธีความเชื่อ
เขาก็เลยบอกว่าจับปอบได้สิบเก้าตัวใส่กระบอกไม้ไผ่ยังไงกัญชัย
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอคนนี้ตายไปปุ๊บก็ปรากฏว่าคิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนฝันแปลกในหมู่บ้านบางคนก็ป่วยบางคนก็อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไปเชิญพระมาแล้วก็ล้อมสายสินเนี่ยรอบหมู่บ้านเลยนะฮะ
แล้วก็เอารถไปจอดปิดไว้กันปอบหนีตั้งศาลเพียงตาต่างๆนานาเชิญพระมาเชิญเสียงข้องมา
หลังจากนั้นก็ทำพิธีปรากฏระหว่างทำพิธีเนี่ยก็ปรากฏว่ามียายคนนึงเนี่ยที่ไปร่วมงานด้วยเนี่ยนะฮะ
เหมือนมีผีปอบเข้า แล้วก็บอกฉันเนี่ยแหละเป็นปอบเออฉันอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเจ็ดสิบแปดปีแล้วอยู่มาเจ็ดสิบแปดปี อุ้ย
แล้วพระก็ถามว่าเออแล้วยังไงอยากจะไปผุดไปเกิดไหมปอบก็บอกว่า
อยากไปพระก็บอกหันกลับมานี่ก็กะหันกลับมาแล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่ทำพิธีแล้วก็เรียกเข้าไป
มีทั้งหมดวันนี้มาสิบเก้าตัว นี่เขาจับกันอย่างนี้เลย ดูสิ จับอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์จะมีการเล่าเรียงเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้แหละอะลองฟังดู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

หวานของคู่นี้มาริโอมาเลอร์กับจันจิจันจิราที่กูคบหากันมานานหลายปีแล้ว
แต่รูปคู่เขาก็ไม่ค่อยลงด้วยกันน่ะนะคะ
ล่าสุดจันจิก็มีการโพสต์รูปภาพอวยพรวันเกิดมาริโอ
พร้อมกับข้อความว่าไม่มีอะไรพิเศษกว่าทุกปี
แค่ยินดีแล้วก็ดีใจมากในทุกวัน
ที่มีพี่โอ้บนโลกใบนี้อุ้ยสุขสรรค์วันเกิดนะคะพี่โอ้
งานนี้ก็ทำเอาคนมากดไลค์กันแบบรัว
หนุ่มมาริโอก็รีบเข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณครับ
อืมก็ใช่ไงมาริโอเลยอะโอ้
เสียงฟังแล้วดูเหมือนอิจฉา ตอนนี้อีโอหล่อมากเลยอะ
เจอมาริโอหล่อขึ้นเยอะเลยอะเดี๋ยวนี้
เห็นนานทีจะออกงานคู่กันสักทีนะฮะมิวนิษฐากับคุณเซนต์นะ
งานนี้น้องมิวเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกหลังจากถูกชาวเน็ตเนี่ย
คอมเมนต์บูลลี่ว่าหน้าอกของนางเนี่ยทำไมแบนลาบเป็นไม้กระดานเนี่ย
นางก็ตอบดีนะเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกชื่นชอบกับสัดส่วนของตัวเองแล้วล่ะ
เพราะว่าแต่งตัวยังไงก็ดูไม่โป๊ดีนางว่าอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองหรืออะไรนี่
นางว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ถูกวิจารณ์อะไรก็ไม่เป็นไร เนาะ

อะวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับวันเสาร์อาทิตย์
ไปไหนมาไหนก็ระวังต้องดูแล อะไรนะ

กี่โมงห้าโมงสิห้าโมงนะเออถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่คิดว่าห้าโมง
ใช้อะไรด้วย นี่ ฮูก้าของน้องด้วยตอนนี้นะฮะใช้ฮูก้าด้วยนะคะ

แต่อยากผมขึ้นก็ต้องไรโอ ถูก สระผมนิดนึง คุณแม่เป็น
เหยื่อนะคนนี้ ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี